ปืน มีเสียงปืนครับ โอ้ มีเสียงปืนครับ ครับ

ทัศนัยครับ จบครับ เหตุการณ์นี้จบแล้วครับ
วัญชัยตัดสินใจยังไงครับคุณธนากรฮะ

จ้าหน้าที่อดทนมาตลอด ถ้าวันนี้เป็นวันไทยตัดสินใจในสิ่งที่เราไม่อยากเห็นครับ

ครับ การรถพยาบาลเข้ามาแล้วครับ
ต้องอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ณล่าสุดเวลานี้
สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสี่ นาที ฮะ รถรถพยาบาลรถรถรถรถพยาบาลรถ พยาบาลมาแล้วครับต้นที่กันแล้วครับรถพยาบาลเอาเอาไปเข้ามาแล้วครับ
รวัญชัยตัดสินใจใช้ปืนที่ถืออยู่

แพทย์แพทย์กำลังช่วยอยู่ครับ
นี่เป็น เหตุการณ์สดนะครับต้องต้อง ต้องการพื้นที่เพราะว่าสื่อมวลชนพยายามจะตูเข้าไป
แต่ว่าต้องให้พื้นที่ รถพยาบาลในการเข้าไปช่วยชีวิตก่อนนะฮะ
รถพยาบาลถอยเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้รถพยาบาลถอยถอยถอยถอยเข้ามาแล้วครับ ถอยเข้ามาที่เกิดเหตุฮะตอนนี้เกิดความวุ่นวายแล้วฮะ ตอนนี้แพทย์กำลังกำ
กำลังนะครับเป็นแพทย์ทีมที่ที่เราได้พูดคุย
ครับคุณทัศนัยเป็นหน่วยแพทย์กู้ชีพของโรงพยาบาลมงกุฎครับ
ตอนนี้กำลังดำเนินการในการช่วยเหลืออยู่นะครับรถรถรถแพทย์เข้ามาแล้วครับ
ตอนนี้กำลังทำการช่วยเหลือทำการช่วยเหลือดรวัญชัย
ครับ นะครับ ตอนนี้กำลังกำลังกำลังช่วยเหลือธวัชชัยนะครับเดี๋ยวกำลังจะนำจะนำจะนำขึ้นรถพยาบาลครับ
อาการตอนนี้ยังยังไม่เห็นนะครับผมยังไม่เห็นว่าอาการหนักมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
แล้วหลังจากนั้นเจ้าที่ที่อยู่ที่อยู่ใกล้ทั้งชุดคอมโมโดก็วิ่งชาร์จกันเข้าไป
แล้วก็มีทีมแพทย์เนี่ยเข้ามาทำการช่วยเหลือ เดี๋ยวนะครับ
นะฮะตอนนี้ รถเป็นรถพยาบาลนะครับ
เป็นเรื่องของกู้ชีพปอเต็กตึงนะครับที่เข้ามาทะเบียนเอ่อรจุฬาวแหวนหกเจ็ดสี่แปด
หลบทางให้ด้วยนะครับใครที่ใช้ถนนอยู่ตอนนี้
ทางให้ด้วยนะครับเจ้าที่ออกไปแล้วนะครับ
ใครใช้ถนนอยู่หลบทางให้ด้วยนะครับ ครับย้ำอีกครั้งนะครับ
รถพยาบาลลจุฬาวแหวนหกเจ็ดสี่แปดนำตัวดรวันชัยไปโรงพยาบาล
ตอนนี้ใครใช้เส้นทางอยู่เปิดทางให้รถพยาบาลด้วย